กรณีที่พบซากช้างป่าที่ล้ม
ซึ่งเรื่องนี้เจ้าหน้าที่เขาใหญ่เขาก็ไปตรวจสอบซากช้างป่าแล้ว

ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าช้างอาจจะต่อสู้กันจนล้มนะคะ

แล้วก็ส่งให้ทางด้านกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ต่อไป
รวมถึงซากของช้างก็จะปล่อยให้ย่อยสลายเอง
เพราะว่าอยู่ห่างไกลจากน้ำนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่รวมถึงสัตวแพทย์
ก็เดินเท้าจากถนนธนรัฐหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเก้า
เข้าไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
จุดนี้ หนึ่ง กิโลเมตรที่เดินมาเนี่ยพบช้างป่าเพศผู้
อายุ สิบห้า ปีล้มอยู่ในเหวลึกนะคะ
จากการตรวจสอบสภาพช้างก็พบว่ามีบาดแผล
ถูกแทงบริเวณหน้าอกด้านหลังขาหน้าซ้าย
มีรอยถูกแทงใกล้อวัยวะเพศ

ว่าตายมาแล้วไม่น้อยกว่าเจ็ดวัน
เนื่องจากซากเริ่มเน่าแล้วนะคะส่งกลิ่นเหม็น
และจากการตรวจบริเวณโดยรอบก็พบต้นไม้ใบญาติ
เหยียบย่ำจนพื้นราบ
ซึ่งเรื่องนี้นายสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อนหรือว่าหมอล็อต
ก็ระบุว่าไม่พบร่องรอยจากการกระทำของมนุษย์
และสภาพแวดล้อมบริเวณจุดที่ช้างตาย
่งบอกได้ว่าน่าจะเกิดจากการที่ช้างต่อสู้กัน
สู้กันเองเนี่ยนะ ใช่ค่ะ สาเหตุเนี่ยมีแบ่งได้เป็น สอง กรณีคุณหนึ่งเลย ครับ คือ
ก็คือแย่งช้างตัวเมียเพื่อที่จะผสมพันธุ์
กับสองอาจจะเป็นการแย่งถิ่นอาศัยหรือเปล่า
ซึ่งการต่อสู้ลักษณะนี้น่าจะเป็นการแย่งที่อยู่อาศัยของช้างค่ะ
ซึ่งนายคันชิตศรีนพวรรณหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ก็ได้นิมนต์พระสงฆ์สี่รูปทำพิธีสวดมาติกาบังสกุลให้กับช้าง
พร้อมกับให้เจ้าหน้าที่ถอดงาทั้งสองข้างออก
เพื่อนำส่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ตามระเบียบนะคะ
โดยงาทั้งสองกิ่งก็มีความยาวประมาณหกสิบเซนติเมตร

ส่วนซากช้างก็หลังจากนี้จะมีการจัดการตามหลักวิชาการ
เพราะว่าจุดที่ช้างล้มห่างจากแหล่งน้ำ
อาจจะปล่อยให้ย่อยสลายตามธรรมชาติต่อไปนั่นเองค่ะ ครับ
ก็อาจจะวิเคราะห์ออกมาเป็นเรื่องของช้างกับช้าง